พาไปดูอีกหนึ่งคลิปที่เป็นที่ฮือฮาบนโลกออนไลน์
ลีลาของพระท่านหนึ่งท่านก็เป็นพระที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะคะ
ชอบมีคำสั่งสอนต่างออกมามากมาย
ลีลาของท่านจะเป็นอย่างไรกับการกวาดลานวัด

เมื่อสิ่งใดก็ตามทีที่เราได้ทำ สิ่งอันเป็นสาธารณกุศล
ก็ให้จงอธิษฐานใจ ว่าข้าพเจ้าได้ขอมอบ
ถวายความสะอาดให้เป็นของสงฆ์ เหมือนกับเป็นการถวายสังฆทาน
ข้าพเจ้าขอมอบสิ่งนี้ให้เป็นของส่วนรวมเป็นสาธาร
นี่แหละค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกแชร์กันมาก
ในโลกโซเชียลขณะนี้นะคะเป็นคลิปพระกวาดลานวัด
โดยที่ใช้ไม้กวาดด้ามยาวกวาดอย่างรวดเร็วคล่องแคล่ว
พร้อมกับสอนธรรมะไปด้วยค่ะ
พระศักดาสุนทโรพระนักเทศชื่อดัง
วัดไร่ป่าธรรมพิมุกจังหวัดตราดค่ะ
เนื้อหาภายในคลิปนี้นะคะเป็นการสอนธรรมะเรื่องการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม

ควรอธิษฐานใจส่งบุญต่อพ่อแม่แล้วก็ผู้อื่นด้วยนะคะ
บุญนี้ก็จะส่งผลยิ่งใหญ่แล้วก็กว้างขวางค่ะ
ล่าสุดคลิปนี้มีผู้เข้าชมคลิปกว่า สามแสนห้าหมื่นหกพัน ครั้งแล้วนะคะ
ผู้คนที่ได้ชมคลิปก็พากันทราบซึ้งในหลักคำสอนของพระอาจารย์
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็รู้สึกทึ่งในเทคนิคที่
พระอาจารย์ใช้ไม้กวาดด้ามยาวกวาดลานวัดอย่างรวดเร็ว
พร้อมกับบอกว่าจะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูบ้าง
จะบอกว่าไม้กวาด ด้าม นี้ ใช้คำว่านวัตกรรมได้เลยนะก็มี อานิสงส์ ที่เป็นบุญ ของท่านบ้าง

แล้วคือความยาวเขาพอดีกับขอบทางสองข้างพอดีเลย
พอกวาดปาดไปปุ๊บใบไม้เข้าข้างทางสองข้าง
ใช่ ค่ะและพระรูปนี้เนี่ยจริงแล้วท่านก็เทศ
ผ่านทางเฟซบุ๊กมานานนะเป็น ปีๆนะคะ ค่ะ
แล้วก็หลักที่ท่านเทศก็จะเป็นลักษณะแนวปรัชญา

บุญที่จริงแล้วเนี่ยการแค่กวาดลานวัด
การทำอะไรเพื่อสังคมก็เป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่แล้ว
ไม่จำเป็นจะต้องไปถวายอะไรแพงนะคะ
แล้วก็คนไปดูท่านเป็นแสนเลยนะแล้วก็ท่านถ่ายเอง
โทรศัพท์มือถือถ่ายเองตัดต่อเองใส่เพลงเองทำเองหมดเลย
ใช่นะคะก็อัพคลิปอย่างต่อเนื่องด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็น เหตุการณ์ ที่ พระ ท่านก็ ทำวัด ก็มี อานิสงส์ ที่เป็น บุญใหญ่ของ กว้าง
ทำกิจกรรมต่างนะคะแล้วก็เอามาเทศ
เป็นเนื้อหาที่สอดคล้องกันเป็นเสียงภาคทับลงไปนะคะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ได้พูดคุยค่ะ
พระศักดาสุนทโรท่านก็เปิดเผยนี่แหละค่ะ
บอกว่าการสอนธรรมะในโซเชียลของพระอาจารย์เนี่ย
เน้นสอนธรรมะที่เป็นรูปธรรมให้มากที่สุด

ผู้คนอาจจะมองว่าเป็นสิ่งของเดิมๆไม่คิดอะไร

เมื่อเห็นไม้กวาดไม้ใหม่ก็จะคิดได้
การที่เราอยากให้ลูกเสือต้อง
อยากสอนลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือก่อน
โดยพระอาจารย์นะคะก็บรรยายว่า
บรรยายทำลักษณะนี้มานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ

แก้ไขปัญหาชีวิตไม่เน้นตลกคาเฟ่มากไป
แต่จะแอบมีการแฝงกลิ่นอายเล็กน้อยของความขำขันนะคะ
ส่วนการใช้สื่อโซเชียลของพระอาจารย์เนี่ย

แล้วก็ตัดต่อเองด้วยโทรศัพท์มือถือทั้งหมดเลยค่ะ เมื่อเรามองเห็นได้เบียดเบียนใคร
อย่าได้เผาแช่งใครเพราะควันมันไม่ได้ไปไหน มันก็กลบมาทำให้เราต้องแสบหูแสบตา อยู่นั่นเอง ต้องขอจบก่อนนะโยมนะ เพราะมันแสบตาเหลือเกิน เจริญพร อมยิ้มจริงๆคือจริงๆแล้ว ชอบแนวทางของท่านนะ
เพราะว่าคือการทำให้คนเห็นว่า
ความดีบุญกุศลทำบุญทำทาน

แล้วก็ทำได้ในกิจวัตรที่เรามองว่า
เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ทำให้อมยิ้มคลิปเมื่อสักครู่นี้ นั่นแหละ
อย่าไปเผาพริกเผาเกลือแช่งใคร
เพราะว่าควันมันจะเข้าตาตัวเองแล้วเราก็จะแสบตาเอง
อัตมาพอแล้วนะอัตมาแสบตาแหละ
เห็นภาพต้องบอกว่าเป็นคำเทศที่เห็นภาพเข้าใจและเป็นเหตุเป็นผล
คือแก่นแท้ของพุทธศาสนาคือเหตุผล